พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดอ่างทองบ้างนะคะ
มีเหตุหลวงตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีมรณภาพอยู่ในห้องน้ำเลย
สภาพศพก็คือพิงโอ่งน้ำนั่งอยู่เนี่ยนะคะก่อนที่จะออกไปบินทบาทเนี่ย
หลวงตาก็น่าจะรู้ว่าตัวเองอาการไม่ค่อยปกติ
ยังบอกกับพระลูกวัดบอกว่าช่วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
แต่ปรากฏว่าพอเดินหายเข้าไปในห้องน้ำสักพักแล้วรถพยาบาลมาถึงค่ะ
ปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไปดูมรณภาพแล้ว เบื้องต้นก็พบว่าท่านชอบดื่มเครื่องดื่มชูกำลังวันละหลายขวดนะคะ
ตำรวจสภเมืองอ่างทองและทีมแพทย์ไปตรวจสอบเหตุที่มีพระมรณภาพที่วัดท้ายย่านตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ในที่เกิดเหตุก็พบพระทุเรียนโตสูงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะคะ
เป็นพระลูกวัดท้ายย่านมรณภาพอยู่ภายในห้องน้ำข้างศาลาการประเรียนที่พระทุเรียนใช้เป็นที่จำวัด
สภาพศพก็คือสวมสบงและจีวรนั่งพิงอยู่กับโอ่งน้ำค่ะจากการตรวจสอบพบว่าด้านหน้ากุฏิของพระทุเรียนเนี่ย
มีขวดเนี่ยเครื่องดื่มชูกำลังดูสิคะมากขนาดนี้นะคะตั้งเรียงรายอยู่แล้วก็ยังมีน้ำหวานน้ำอัดลมด้วย
ซึ่งจากการสอบถามพระลูกวัดท้ายย่านบอกว่า ขณะที่พระในวัดท้ายย่านเตรียมออกรับบิณฑบาตช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ทุเรียนเนี่ยท่านแจ้งบอกว่าท่านมีอาการป่วยเดินออกบินทบาทไม่ไหว
และยังขอให้ช่วยเรียกรถกู้ชีพมานำส่งโรงพยาบาลด้วยค่ะก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องน้ำ
ทีนี้พอรถกู้ชีพโรงพยาบาลอ่างทองมาถึงพระทุเรียนก็ยังไม่ออกมา
เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็เลยพบว่าท่านนั่งพิงโอ่งมรณภาพไปแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาพระทุเรียนเป็นคนชอบดื่มน้ำอัดลมและเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ
ซื้อมาดื่มเนี่ยวันละหลายขวดเลยและทำแบบนี้ติดต่อกันมานานหลายปีแล้วนะคะ
ฟังเสียงของพระลูกวัดท้ายย่านหน่อยค่ะ
วันละแพ็คอะ วันวันละแพ็คทุกสี่โมงแกจะลงไปซื้อละ
เมื่อวานนี้ก็ลงไปเมื่อวานนั้นน่ะ สี่โมงเย็นแกก็ลงไปซื้อแพ็คแพ็ค
ถามอะไรแกก็ไปโรงพยาบาลมาแล้วแกบอกไม่เป็นไม่เป็นหมอบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซื้อวันละซื้อวันละแพ็คตอนเย็นก็ซื้อวันละแพ็คเลย ดื่มมาก
อยู่มารู้เป็นสิบปี พระเขาจะบิณฑบาตเขาออกมาเข้าห้องน้ำ
แกก็ออกมานั่งแบบเนี้ยนั่งเนี้ยแล้วบอกให้โทรไปหารถพยาบาล
ให้มารับไป พระกำลังโทรแกเข้ามานั่งอย่างเงี้ย
พอรถพยาบาลมาก็ น้องมรณภาพไปแล้วไม่ทันมาไม่ทัน
ทางเจ้าหน้าที่และทีมแพทย์ค่ะเขาก็ร่วมกันชนะสูตรศพนะคะ
เบื้องต้นไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายญาติของหลวงตาก็ไม่ได้ติดใจ
สาเหตุการมรณภาพก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาค่ะ